กลับมาในช่วงนี้เช็คเรื่องของดวงชะตาราศีกันดีกว่าอยู่กับเราแล้วนะครับ สวัสดีคร บ สวัสดีค่ะหมอั ไก่หรือว่าพอพาทินีนะคะ
ใกล้สิ้นปีแล้วค่ะหมอไก่เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยอยากจะรู้ดวงของปี
หรือว่าดวงในปีหน้าแล้ววันนี้หมอไก่จะมาพาดวง สาม ราศีที่ดวงจะปังทั้งเรื่องการงาน การเงินและ ความรักโอ้ โห อืม อืม
เอาล่ะเริ่มอะไรก่อนดี

ค่ะดวงมาฟ้าเปิดราศีอะไรคะ
สำหรับดวงที่มีโอกาสจะประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน

ราศีของน้องใบตองซะด้วยเกิดวันไหน
ผู้ที่เกิดวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ถึงสิบสองมีนาคม

ปีหน้าเนี่ยชาวราศีกุมเนี่ยโหดวงดีมากเลยนะคะ

ในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยมีเกณฑ์เจริญก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด

แล้วคุณชนะอย่าน้อยใจนะ

ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่
อยากจะเริ่มต้นงานใหม่หรืออยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่

เพราะมี โอกาสที่จะประสบความสำเร็จ อ๋อ

แต่ด้วยเหรอคะ แต่ควรจะทำอะไรด้วยตนเอง

ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน

เรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยน้องใบตอง
แล้วมีเคล็ดลับอะไรที่จะเสริมดวงได้ไหมคะ?

บริจาคหนังสือได้ไหม
พวกเครื่องเขียนก็ได้เพราะว่าตอนนี้ใกล้จะวันเด็กแล้วเนาะ

อ๋ออุปกรณ์การศึกษาอย่างนี้ต่างได้หมดเลย
ทุนการศึกษาชุดนักเรียนก็ได้ นะคะครับ

สำหรับคนที่เกิดราศีกุม

เรื่องของความรวยไหม อ่าการเงิน

คือเราชาวราศีกัน ราศีกัน
เกิดตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกันยายน
ถึงสิบหกตุลาคมค่ะ

ในเรื่องของการเงินบางทีเงินไม่พอ
ติดขัดบ้างแต่ว่าตอนนี้ดวงชะตา
เริ่มดีขึ้นโดยเฉพาะปีหน้า
สมมุติว่าวางแผนเรื่องของการลงทุนให้ดี
ก็มีโอกาสที่จะแบบได้รับทรัพย์

การลงทุนระยะสั้นพูดง่ายเลย
ซื้อลอตเตอรี่อาจจะยังไม่ปรากฏ

ก็ต้องลงทุนกันหน่อยนะคุณผู้ชมค่ะ

อันนี้ก็คือดวงสำหรับคนที่จะมี

ในปีหน้าได้เลยแต่ว่าไม่ใช่ว่าลาบลอยมา

ควรจะไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร

บริจาคพวกข้าวสารอาหารแห้งกับพวกผู้ประสบภัยก็ได้

ดีได้หมดเลยนะฮะมีคุณผู้ชมส่งไลน์มาด้วย

ราศีแฟนหนูโอ้โหดีใจด้วยจริงค่ะทุกท่านนะคะ
ที่ดวงจะปังในปีหน้า
แต่ยังไม่หมด ไปแล้วเรื่องของการงานการเงิน ยังมีอีกนะ
เชื่อว่าเรื่องต่อไปที่หลายคนรอคอยนั้น
ปีหน้าราศีไหนดวงความรักรุ่งพุ่งแรงคะหมอไก่

ราศีตุลนะคะผู้ที่เกิดวันที่สิบเจ็ดตุลาคมถึงสิบห้าพฤศจิกายนค่ะ

ถ้าสมมุติใครที่โสดมานานโสดจนแบบสนิมขึ้นแล้ว

โอ้โหนานขนาดนั้นยิ่งโสดนานยิ่งขลังนะ
จริงเหรอคะจะมีโอกาสสมหวังมากเหรอคะ

ตายแล้ว ยินดีด้วยยินดี
ดีกับคนเกิดราศีตุลด้วยจริงนะคะ
แล้วก็เขาบอกว่ามีเกณฑ์จะแต่งงแต่งงานเลยไหม?
ถ้าสมมติว่าใครที่แบบว่ามีคู่อยู่แล้ว
อาจจะวางแผนในเรื่องแบบเราก็คบกันมานานแล้วนะ
จะแบบว่าจะแต่งงานหรือว่าจะมั่นหมายกันไหมอะไรอย่างนี้
ว่าถ้าใครที่แต่งงานแล้วอาจจะแบบมีเรื่องของทายาท

ก็ถือว่ามีโอกาสแล้วล่ะสำหรับในปีหน้าที่จะได้แต่งงาน
ใช่ต้องลุ้นกันไปแล้วมีเคล็ดลับเสริมดวงไหมคะหมอไก่

เช่นพวกรองเท้าพวกช้อนซ่อมก็ได้ใช่ไหมเป็นคู่นะ นะคะ เป็นคู่
หรือว่าเป็นพวกเชิงเทียนคู่หมอนคู่
หรือว่าถ้าใครคิดอะไรไม่ออกก็ขี้เกียจซื้อของไป
ก็ถวายเป็นปัจจัยจำนวนคู่ก็ได้

เป็นเลขคู่เป็นอะไรที่เป็นแบบคู่
สำหรับคนที่จะเสริมดวงเรื่องของความรัก
แล้วหมอไก่คะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้อยู่ในสามราศีนี้แบบ
ทำไมไม่มีราศีฉันเลยอยากจะเสริมดวง
หมอไก่มีเคล็ดลับบอกไหมคะ อา
ถ้าสมมติว่าอยากจะเสริมดวงในเรื่องของการงาน
ก็อย่างที่บอกไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาก็ช่วยท่านได้
ก็คือถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้อยู่ในราศีตามนี้
ก็สามารถทำบุญในเรื่องที่เราต้องการได้
เหมือนราศีที่จะปังถูกไหมคะ
เช่นถ้าการศึกษาก็ทำบุญเรื่องของทุนการศึกษา
บริจาคหนังสืออุปกรณ์การเรียนได้
แล้วถ้าเกิดอยากจะเสริมดวงเรื่องของการเงิน
ก็ทำบุญ อาหาร เกี่ยวกับเรื่องของอาหาร
ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะเสริมดวงเรื่องของความรัก

คู่ถ้าคิดไม่ออกซ่อมกับช้อนเสือกับหมอน
ตะปูคู่ค้อนอะไรนะโรงหนังกับป๊อปคอน

ก็ไปลองทำบงทำบุญก็ได้
ผมว่าการทำบุญดีอยู่แล้วล่ะแต่ถ้าทำให้มันถูกที่

มันก็จะช่วยเสริมให้กับเรานั้นได้มีบุญบารมีมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
ว่าหลายคนเนี่ยโลภแบบดิฉันอย่างนี้หมอไก่

ทำของเป็นคู่ทำถวายพัฒนาหารเพล
แล้วก็บริจาคหนังสืออุปกรณ์การเรียนได้ไหมคะ?

ทำได้เหมือนกันไม่มีข้อห้ามนะถ้าเกิดใครอยากจะทำบุญจะทำมากขนาดไหนก็ได้

ยังไงทำแล้วก็ได้บุญกับตัวเราเองด้วย
เอาล่ะในวันนี้นะก็ถือว่าครบถ้วนในเรื่องของการเสริมดวง
แล้วก็ได้รู้ไปว่าราศีไหนนะว่าจะดวงดีอย่างไรบ้างในปีหน้า
แล้วก็ที่สำคัญวันนี้คุณผู้ชมไลน์มาเยอะจริง
เรื่องของกิจกรรมที่มันทำแล้วมันคลายหนาว
อย่างหมอไก่มีไหมคะช่วงนี้ทำอะไรคลายหนาวดีอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
บอกว่าอะไรนะทำงานในโรงน้ำแข็ง
อันนี้เราโอ้โห คลายหนาวได้ใช่ไหมคะ
น่าจะดีนะเขาเรียกหนามย่อหนามบ่ง
มันจะยิ่งหนาวกันใหญ่อะสิมันจะไม่เป็นหวัดเหรอคะ

อย่างหมอไก่อย่างนี้มีอะไรอยากฝากแนะนำถึงดวงปีหน้าไหมคะ
สำหรับแฟนตลอดข่าวเช้านี้ที่ดูอยู่

สัปดาห์หน้าจะคุยเรื่องอะไรดีฮะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำสถานที่
ไหว้เพื่อเสริมดวงสี่ภาคเลย สี่ภาคเลย
กลางอีสานใต้ใครอยู่แถวไหนใกล้แถวไหน
ไปทำบุญเสริมดวงต้อนรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด กันได้
ดีมากเลยเพราะว่าในช่วงวันหยุดปีใหม่

แต่ละจังหวัดแต่ละสถานที่แต่ละภาค
เขาจะมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไง
ไปไหว้ขอพรกันแล้วทีนี้ถ้าได้ฟังคำแนะนำจากหมอไก่
ไปถูกที่แถมเฮงรับปีใหม่ด้วย ครับ โอ้สุดยอดเลยนะคะห้ามพลาดเลยสัปดาห์หน้าต้องติดตามกันต่อไปนะคะ วันนี้ก็มีคุณผู้ชมส่งไลน์มาคุย
เราเยอะมากเลยนะใช่ทั้งเรื่องของวิธีการคลายหนาวบางคนบอกว่า
ให้ทานต้มเลือดหมูร้อนกับข้าวสวยอย่างนี้หมอไก่หิวยังคะ
เดี๋ยวเราจะต้องไปหาต้มเลือดหมูกาแฟน้ำเต้าหู้ทานกันแล้วคุณชนะ
เอาต้มเลือดหมูแต่เลือดไม่ต้องเอาโต๊ะข้าง
ไม่ได้ คุณจะไม่ได้เลือดอย่างเดียวนะ

หมดเวลาของเราในวันนี้แล้วนะครับ

สัปดาห์หน้าไม่อยากให้พลาดเพราะว่า

ขอบคุณคุณผู้ชมทางบ้านนะคะที่วันนี้ส่งข้อความผ่านทางไลน์มาพูดคุยกันเยอะมากเลย
วิธีการคลายหนาวเดี๋ยวจะเอาไอเดียดีไปปรับใช้กันดูนะคะ
แล้วก็อย่าลืมคลายหนาวดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ
เวลาของเราแล้วนะครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมเก้าโมงเช้าจนถึงสิบโมงเช้าช่วงนี้ต้องลาไปแล้ว